คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะนายห้างประจักรชัย
ต้องพูดคำนี้ว่ารวยจนขนลุกสู้

สังเกตนะเธอป้ายโปสเตอร์ที่ไหนมีหายทองคำหมดเลย

ล่าสุดนะคะในห้างของเราลุยภาคใต้ว่าพรื้นะคะ
แดนสตอปั้นศิลปินใหม่คนใต้แท้

จริงเพราะว่าเขาได้นักร้องสาวนะคะแบบ
แดนสตอเรียบร้อยจากจังหวัดกระบี
ทำเพลงใหม่ชื่อว่าไม่ลืมโนรา
แถมยังได้เจ้าพ่อเอ็มวีนะคะวิทย์มหาชัยมาดูแลการผลิตให้ค่ะ
ส่งแดนเซอร์เขาบอกว่าโอ้โหจัดยับเลย
จัดเอาแดนเซอร์แบบเนี่ยเอาเซตนี้ไปเลยอะ

เต้นให้นักร้องชุดใหม่คุณผู้ชมดู

ช่างภาพข้างในสตูนี่ฮือฮาไปเลยค่ะ
ส่วนค่ายเพลงสมปองฮักไข่เนี่ยแหละค่ะที่ทำกับนายห้างประจักษ์
ที่ในห้างประจักรชัยทำกับอดีตมหาพระสมปอง

เอาเหรอ ใช่ โดย

นัดกินข้าวกินน้ำชากันอยู่นะคะ

ตอนนี้ของสมปองฮักไหก็เหมือนกับว่า
ตอนนี้ก็ให้ มหาได้ค้นหาตัวตน
ได้ได้ทำงานที่ตัวเองชอบหรือถนัดมากขึ้น
แต่ว่าเราก็ยังเป็นคนที่ ชอบพอกัน
บางทีมหาอาจจะชอบลักษณะเพลงแบบนี้

แต่ว่าไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วว่าพีคไหม

นะคะก็ติดตามกันได้นะคะประจักรชัย